ผู้หญิงอายุสี่สิบนะฮะ
คลิปไม่พอใจเจ้าที่
คือบอกว่าพูดจาไม่ดีใส่เธอ

นะครับหลังจากตอบข้อมูลเรื่องหลักทรัพย์ไม่ถูก

คือซื้อบ้านต่อมาอีกทอดหนึ่งแล้วให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง

โดนปัดแบบนี้เลยเธอเลยไม่พอใจฮะ พี่จะมาบอกว่าอย่าถ่ายมันก็สิทธิ์ของดิฉันเหมือนกัน แหมพี่เดี๋ยวนี้
นะพี่นะ โอ้โห โอ้ ได้ลุง โทรศัพท์ดิฉันได้ยังไง แล้วมาบอกว่าสถานที่ราชการห้าม ห้ามถ่าย เราบอกว่าเราก็ถ่ายไว้ คุณพูดดีบริการดี เราก็อัดแล้วก็เอาไปลงได้ว่าเออบริการดีเหลือเกิน

แต่เมื่อกี้มีสิทธิ์อะไรมาปัดโทรศัพท์ดิฉันทิ้ง
นี่ฮะคลิปนี้นางสาวยุวันดา
มารยาอายุสี่สิบปีเธอถ่ายไว้
เข้าไปใช้บริการงานทะเบียนราชที่ว่าการอำเภอคลองท่อมที่กระบี่ครับ
ระหว่างไปขอคัดทะเบียนบ้านที่ซื้อใหม่จากกรมบังคับคดี
แต่ถูกผู้ชายเสื้อลายสีขาว
เธอบอกว่าน่าจะเป็นประหลัดอำเภอนะน่าจะนะ
หรือไม่ก็หัวหน้าพวกหัวหน้าฝ่ายทะเบียนราชอะไรแบบนี้
ทำท่าทางไม่พอใจพูดไม่ดีเธออ้างแบบนั้น
หลังจากซักข้อมูลญาติพี่น้องของเจ้าของหลักทรัพย
แล้วเธอตอบไม่ถูกเพราะซื้อต่อมาอีกทอดนึง
ไม่ได้ซื้อกับเจ้าของบ้านโดยตรง
ระหว่างนั้นนางสาวยุวันดาเนี่ยก็หยิบมือถือจะถ่ายคลิป
และถูกผู้ชายเสื้อฟ้าคาดว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
บอกให้หยุดถ่ายแล้วเงื้อมือปัดมือถือเกือบจะหล่น
นะฮะซ้ำเจ้าหน้าที่ผู้หญิงยังมีการขู่บอกว่า
ถ่ายคลิปในสถานที่ราชการมีความผิดนะ
ท้ายที่สุดประหลัดอำเภออีกคนนึงมาขอโทษ
จนสถานการณ์คลี่คลายแต่ยุวันดาบอกว่า
ให้ผู้ชายสองคนแรกมาขอโทษเท่านั้น
และตอนนี้กำลังปรึกษานักกฎหมายจะแจ้งความเอาผิดได้หรือไม่
แล้วก็คมคูทั้งปัดโทรศัพท์เธอเนี่ยแบบนี้ทำเกินไปหรือเปล่าเธอถาม
อยากจะให้ปรับปรุงบริการให้ดี
นายมนทิพย์นำพาหัวหน้ากลุ่มงานทะเบียนและบัตรนะครับ
รับว่าผู้ชายเสื้อลายสีขาวในคลิปเขาเอง
ซึ่งนางสาวยุวันดามาขอคัดทะเบียนบ้าน
แต่มีเอกสารโฉนดที่ดินมาแค่ฉบับเดียวนะครับ
โดยไม่ได้ระบุบ้านเลขที่ไม่รู้ชื่อเจ้าของบ้าน
ไม่รู้ชื่อญาติอีกตรวจสอบพบว่ามีชื่อเจ้าของบ้าน
ซ้ำกันหลายคนส่วนโฉนดที่มาขอคัด
เลขที่ก็ไม่ตรงกับเอกสารบ้านหลังดังกล่าว

ถ้าเจ้าบ้านไม่มาดำเนินการด้วยตัวเองนะฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้ใส่อารมณ์แต่นางยุวันดานั่นแหละที่หงุดหงิด
เพราะถูกซักข้อมูลเยอะไม่ได้ห้ามถ่ายคลิปด้วย
แต่อย่าทำให้เสียหายยืนยันว่าพยายามบริการให้ดีถึงที่สุดแล้ว
ส่วนผู้ชายอีกคนที่ปัดมือถือเขามองไม่เห็นนะ
เพราะกำลังยุ่งอยู่กับการตรวจสอบข้อมูล
มาทราบภายหลังว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทะเบียนสำนักงานเทศบาล
ตะบนคลองท่อมใต้ไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรของเขานะ
ไม่สามารถสั่งการได้เขาจะขอโทษหรือไม่

เรื่องนี้เขาบอกเขาก็ไม่ผิดไม่จำเป็นต้องขอโทษ
แล้วก็ได้ทำรายงานถึงท่านในอำเภอเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เรื่องนี้จะจบยังไงเนาะ